อย่างที่บอกไปค่ะเมื่อวานค่ะกลายเป็นข่าวดังอีกรอบนึงค่ะ
หลังจากที่นะคะก็สารอาญาค่ะก็ได้เรียกให้คุณกัปตันนะคะ
แล้วก็คุณมิ้งนะคะไปนัดเคลียร์กันค่ะ
เพราะว่าสารมองว่าไอ้ที่เขาฟ้องกันมาเนี่ยสามารถไกลเกลี่ยกันได้
ปรากฏว่าก็เกิดช็อตนี้ขึ้นนะคะหลังจากที่ไปพูดคุยในศาลค่ะ
น้องมิ้งใช้ว่ามิ้งโป้แตกแล้วกันก็ยกมือไหว้ขอโทษค่ะ
พร้อมกับออกมาบอกว่านะคะเรื่องที่ออกมาบอกว่าท้อง
ก่อนหน้านี้ที่แถลงข่าวใหญ่โตเป็นการกุเรื่องขึ้นมา
ที่นั่งร้องห่มร้องไห้นั่นคือไม่จริงเลยเหรอพี่แจ๊
เพราะว่ารักนั่นเองค่ะซึ่งทางฝั่งกัปตันก็แมนมากจริง
ก็คือเขาเรียกอะไรยกฟ้องหมดทั้งคดีแพ่งแล้วก็อาญานะคะ
รวมไปถึงไม่ขอค่าเรียกร้องค่าเสียหายใดค่ะ
แต่มีข้อแลกเปลี่ยนให้มิ้งออกมาพูดต่อหน้าสื่อ
ใช่นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปฟังกันเต็มค่ะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยค่ะจะได้ชัดเจนไปเลยค่ะ
ไปฟังเลยค่ะเริ่มจากน้องมิ้งกันเลยนะคะ
แล้วก็กัปตันต่อเลยค่ะ เต็มๆนะคุณผู้ชมฟังให้ดี
ขั้นนี้เลยค่ะ ก็วันนี้จะออก
มาพูดความจริงค่ะว่า
ก็อย่างที่คิดว่าทุกคนก็แบบน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า
อย่างแบบเรื่องตั้งคันก็ไม่เป็นความจริงนะคะ
แล้วก็ ที่ทำไปมันก็เป็นเพราะว่า
เราก็รักเขาแบบมีความผูกพันอะไรหลายอย่าง
แล้วก็ มันอยู่ในช่วงที่แบบไม่ได้แบบอยากจะแบบเสียเขาไปอะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็เลยแบบทำอะไรออกไปโดยที่แบบเรา ไม่ได้คิดให้มันดีๆก่อน
โกหกปุ๊บมัน มันมันต้องโกหกต่อไปเรื่อยๆ
แล้วคือตั้งแต่แรกเนี่ยไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
แล้วก็ พอ

พอกระแสมันออกไปแล้วเห็นเขาโดนด่า

แล้วแบบคนก็เริ่มแบบจับตามองจับผิดอะไรอย่างนี้

ขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนแล้วก็
ขอบคุณคนที่ยังแบบให้กำลังใจมิ้งอยู่คือแบบมิ้งอ่านทุกคอมเม

เหมือนก็มีทั้งสองฝ่ายเนอะที่บอกเราว่าเขาเขาท้องหรือไม่ท้อง
แต่เราก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็แค่แบบอยากรู้ในวันนี้
อะไรทำให้เรามั่นใจถึงตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการศาล
ก็คืออยากรู้ความจริงแค่นั้นแหละครับ

ใช้ชีวิตให้แบบมีหน้าที่ที่ต้องทำ

สิ่งที่มันกำลังจะเข้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามา
แม่เราก็ค่อนข้างสาหัสเหมือนกันนะครับ
เราก็ได้แต่แบบคอยเป็นกำลังใจให้กัน
เราเหมือน ทุกคนในครอบครัวเราเจออะไรกันแบบนี้
เราก็ต้องคอยให้กำลังใจกันต่อไป

ถ้าย้อนกลับไปประมาณมิถุนายนที่แถลงข่าวเนี่ย

ตอนท้ายแถลงกัปตันน่าเครียดมากนะคะ
แล้วก็มิ้งก็คือเอาพูดตรงก็ยังมีแบบ

มีรอยยิ้มนะนะคะแต่ว่าอันนี้ กัปตันยิ้มได้แล้ว แต่วันนี้คือวัน กัปตันยิ้มได้แล้ว
แต่คือถ้าดูจากที่น้องให้สัมภาษณ์น้องบอกว่าไม่คิดจะเป็นเรื่องใหญ่
มันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าน้องตั้งแถลงข่าว
คือมันเป็นที่สงสัยเหมือนกันนะคะว่าแบบมีกระบวนความคิดยังไงบ้างนะคะ
มันไม่ได้แค่เรื่องของวัยรุ่นสองคนรักกันมีเพศสัมพันธ์กัน
แต่นี่มันโยงใยไปถึงคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวหลายต่อหลายคน
ที่ต้องมานั่งแบกหน้ารับความรู้สึกต่างร่วมไปกับน้องด้วย
และเมื่อวานนี้นะคะถ้าใครได้ติดตามภาพค่ะก็หลายคนถามนะคะ
ถามว่าชายเสื้อสีเทาที่มาสะกิดน้องน้องมิ้งนะคะ
ที่ให้ไปก็คือให้สัมภาษณ์แต่ก็ดึงขึ้นไปนั่นคือคุณพ่อนะคะ
พูดตรงคุณพ่อก็ไม่อยากให้แบบกระทบจิตใจอะไรมากล่ะค่ะ
แต่ว่าอันนี้เล่าสู่กันฟัง คืออันนี้เล่าสู่กันฟังในฐานะที่เป็นนักข่าวนะคะ ทุกฝ่ายอะ
ก็ตอนที่ไปทำข่าวเนี่ยตอนที่มิ้งกับคุณพ่อมาเนี่ยไม่ทราบว่ามาตอนไหน
จะเห็นภาพตอนกัปตันเดินมาขึ้นศาลตอนวันเก้าโมงเห็น
แต่มิ้งไม่รู้อยู่ตอนไหนก็คือตอนเลิกออกมา
ตอนที่เขาจะออกมาจากศาลนักข่าวก็จะไปตามมิ้งอะ
ก็แบบว่าเฮ้ยเธอเราไปดักตรงไหนดีเราจะต้องเอาทำ
เดี๋ยวน้องจะต้องวิ่งกลับบ้าน ใช่นะคะ ปรากฏว่าก็คนที่ดูแลทางด้านศาลบอกไม่ต้องไม่ต้องเอ่อไปตามที่ไหนหรอก
ต้องไปรอดักเดี๋ยวน้องลงมาแน่เพราะว่าเป็นข้อตกลงของศาลที่ต้องตกลงกับกัปตันเอาไว้แล้ว
ว่ามีการสอบถามอันนี้เปิดเผยได้นะคะบอกว่าเป็นข้อตกลงหนึ่งในการพูดคุยกัน
ว่าฝ่ายหญิงต้องมาชี้แจงต่อหน้าสื่อนะคะแล้วก็เคลียร์กันไป
วันนี้ค่ะก็จะมีการแถลงนะคะ เปิดตัวละครค่ะ ซึ่งกัปตันเล่นเนี่ยค่ะ เลือดข้นคนจางค่ะ ที่เอ็มคอเทียในช่วงสี่โมงเย็น ค่ะ
รวมไปถึงเพื่อนด้วยนะคะต่างมากมายค่ะก็เป็นกำลังใจให้ละกัน
แต่ว่าอย่างที่เชอรี่บอกโลกโซเชียลสนั่นมากจริง
เมื่อกี้คุณผู้ชมส่งมาบอกคุณมงกฎบอกว่าเข้าใจว่ารักมากให้อภัยน้องเขาเถอะ
ปตันหรือมิ้งที่ไม่มีความรับผิดชอบ
มันก็หลายเหตุผลแต่ว่าเมื่อสักครู่ก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลย

อย่างที่บอกไปนั่นแหละอย่างที่พี่แจ๊คบอกนะคะ
ทวิตเตอร์เนี่ยแฮสแท็กอันดับหนึ่งเมื่อวานนี้
มิ้งโป๊ะแตกกลับมาครองแชมป์อีกครั้ง
ซึ่งไม่ควรจะมาครองอีกแล้วอะเนาะ
ความคิดเห็นส่วนใหญ่ของแฟนคลับกัปตันพากันแชร์ข่าวมิ้งนะ
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเผ็ดร้อนเลยทีเดียว
คือคำค่อนข้างหยาบคายและรุนแรงค่ะ
จนฝ่ายชายถูกสังคมประนามถูกวิพากษ์วิจารณ์จนเละ
เทะเป็นข้ออ้างที่มันฟังไม่ขึ้น

บางคนก็บอกว่าทำลงไปทั้งหมดไม่ควรเรียกว่าอารมณ์ชั่ววูบ

มันเป็นส่วนหนึ่งของอารมณ์ชั่ววูบของน้อง
เพราะเธอเนี่ยเคยโชว์ผลตรวจตั้งคันยืนยันมาแล้วด้วย
คือมันเหมือนเป็นกระบวนการที่น้องคิดมาแล้วว่า
สเต็ปหนึ่ง สอง สามจะเป็นยังไงนะคะ
และมีอีกที่เหมือนแบบ

ไม่มีมนุษย์หน้าไหนจะไปนั่งแถลงข่าว
ต่อหน้าคนทั้งประเทศว่าท้องทั้งที่ไม่ได้ท้องอันนี้น้องมิ้งเป็น
บอกว่าเธอโกหกเธอก็สวนกลับแบบทันควันทุกอันเลย
ขณะที่บางส่วนก็ยินดีเหมือนกันที่เรื่องนี้

สองครอบครัวต้องทนความทุกข์
ในทั้งเรื่องของโลกโซเชียลทั้งในเรื่องของชีวิตจริง
จะต้องดูแลลูกของเขาทั้งสองบ้านเนี่ย

ให้มันไม่ได้เจอเรื่องร้ายแบบนี้แล้วให้มันผ่านเรื่องร้ายนี้ไปได้นะคะ
ยังไงก็ตามข่าวนี้น่าจะเป็นการตอกย้ำสักจะทำได้ดีเลยคุณ
ว่าไม่มีใครหนีความจริงไปได้
นะคะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ถ้าใครย้อนแย้งอีกอย่างหนึ่งเรื่องคอมเมนต์

แชร์ข้อมูลนะคะตั้งแต่ติดตามข่าวมา

ตอนนี้ทั้งคู่ทั้งมิ้งเองกัปตันเอง
ก็ได้รับบทเรียนแล้วจากเรื่องนี้
แล้วก็ควรจะให้เขาดำเนินชีวิตไปในเส้นทางของเขาต่อไปดีกว่า
ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ไปเจอกลุ่มเพื่อนของเขานะคะ
นายบายนายซึ่งนำทีมโดยคุณต่อธนภพนะคะ

ตั้งแต่ฟังข่าวมาแรกไม่เชื่ออยู่แล้ว
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กัปตันอย่างต่อเนื่องเลย

ยิ่งส่งกำลังใจรัวให้กับเพื่อนสนิทของชาวแก๊งเขาอย่างล้น
ซึ่งเขาจะพูดยังไงก็เดี๋ยวไปฟังเลยนะคะ

จริงผมว่าเป็นมุมที่พวกเราทั้งแปดคนนะครับ
เราเชื่อใจสมาชิกคนที่เก้าของเราอยู่แล้วตั้งแต่แรก
แล้วก็ คือ คือมันได้แต่ให้กำลังใจกันมั้ง
เพราะว่ามันต้องมีวันที่คนเราล้มได้ครับ
เพราะฉะนั้นวันที่ล้มเราก็จะไม่ทิ้งเขา
แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าเขาผ่านปัญหาแย่มาแล้ว
เราก็พร้อมจะจับมือเขาแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันต่อมั้ง
ทุกคนย้อนกลับไปดูวิชาสุขศึกษา

ก็คือสุดท้ายแล้วอะมันคงได้ตระหนักมั้งว่าตอนประถมเราก็เรียนกันมา

ตอนปฐมเราก็เรียนกันมาดิฉันเชื่อว่าน่าจะพูดต่อว่า
สุขศึกษาเขาก็สอนมาเรื่องเพศว่าการป้องกันควรทำยังไง
โถนะคะแต่ว่าจริงมันก็เป็นสาระสำคัญนะคะ
ว่าการป้องกันมันเป็นยังไงนะคะการใช้ชีวิต
คือเอาพูดตรง ในยุคนี้มันจะหลีกเลี่ยงมันก็ลำบากนิดนึงนะคะ วัยรุ่น
แต่ว่าเราต้องป้องกันให้ถูกต้องเพราะว่าไม่ใช่แค่เรื่องท้องนะ
เรื่องโรคภัยอีก เต็มไปหมดเลยนะคะ